เคยก่อเหตุที่บขศเก่า
เขาจะชอบเอาผ้าลักษณะจีวอนหรือว่าผ้าคลุมเนี่ยมาคลุม

เวลาพระเข้ามารับบาท ชาวบ้านมา ใส่บาท คือ ทำตัว คล้ายๆกับตัวเองเหมือนเป็นพระไปด้วย
ก่อนหน้านี้เนี่ยถึงขั้นถูกโอ้โหไปต่อยแบบเป็นเรื่องมีราวกันเลยอะ
ล่าสุดเขายังอยู่นะครับยังไม่ไปไหนนะฮะ
ห่มจีวอนนะเอาจอบไล่ทำร้ายคนที่เดินผ่านไปผ่านมาที่ระยอง
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยแก้ผ้าล่อนจ้อนอยู่บนถนนเลยนะครับ
นี่ จากที่เอาจีวรของพระมาใส่อยู่นี่ พอเจ้าหน้าที่มาถึงโวยวายโวยวาย โอ้โฮ ค่ะ
ถอดหมดเลย แก้ผ้าล่อนจ้อนเลย
ท่านผู้ชมครับชาวบ้านเขาแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปตรวจสอบด้วยนะครับ
บ้านหนองตะพานที่หมู่สองตำบลหนองตะพานอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
ไปถึงก็เจอจริงนะฮะเขาก็ยังอยู่นะ
ใส่จีวรของพระ วันนี้เดินแบกท่อนไม้ฮะนี่
ยาวสักสองเมตรอยู่ริมถนน คือชาวบ้านเขากลัวนะฮะ เนี่ย ค่ะ กลัวสิ คะ
นี่รถรถยนต์นี่ นี่จอบนะวันก่อนเนี่ยวันนี้ท่อนไม้
แล้วทำท่าจะตีเขาอยู่เรื่อย อ่าเนี่ยดู
ตะโกนด่าเนี่ย โอ้โห ชาวบ้านบอกว่าเอือมระอากับ ผู้ชายคนนี้มาก
นะเขาก็จะเนี่ยฮะก่อเหตุแบบเนี้ยนะ
บางทีแก้ผ้าเกรงว่าถ้ายังปล่อยไว้แบบนี้
เกิดมาทำร้ายชาวบ้านจนเจ็บหรือว่าตายขึ้นมาเนี่ย
จะทำยังไงนี่บางทีชุดนี้ก็มี อืม
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองนะครับผู้ใหญ่พิทยา
ผู้ใหญ่พิทยาบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาชื่อเพียรศึก
อายุห้าสิบเก้าปีแล้วนะก็คือคนเดียวกับที่เคยไปก่อกวน
คนที่เข้ามาใส่บาทพระที่บขศเก่าระยอง
แล้วก็มีการนี่ฮะ วิ่งไล่เตะไล่ต่อยกันเกิดขึ้น
นี่ตอนนี้ตอนนั้นเห็นไหมฮะสิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง
ทีแรกเห็นคลิปกันใหม่ยังแบบเอ้าพระอะไรเนี่ยไปไล่
ตีไล่ต่อยกับชาวบ้านจะเอาบาดไป ฟาดเขา
คือตอนที่เราเห็นคลิปทุกคนคิดเหมือนกันเฮ้ยพระจริงหรือเปล่า
หรือญาติโยมทำไมไม่อดทนหน่อยไปเอาเรื่องเอาราวอะไรกับพระ
สุดท้ายชอบแต่งกายเนี่ยเหมือนพระ
แล้วมายืนต่อแถวกับพระเวลาเขามาใส่บาทกัน แล้วมาป่วนมาก่อกวนเขา ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะฮะผู้ใหญ่พิทยาบอกว่านายเพียรศึกเป็นคนในหมู่บ้าน
เขาสติไม่ดีนะไม่อยู่บ้าน จะเล่ร่อนไปจะอยู่ตามจุดต่าง
เฉพาะตามที่ชุมชนนะฮะ ญาติญาติเคยพาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลพุทธโสธรนะครับ
ทางโรงพยาบาลก็บำบัดรักษาให้พอกลับมาอยู่บ้าน ก็ไม่กินยา
ไม่กินยาไม่รักษาต่อเนื่องก็มีอาการอย่างนี้ฮะ
ตั้งแต่เหตุเหตุที่เขาเกิดมาเนี่ยยังยังไม่เคยได้ยินว่าเขาไปทำร้ายใคร
แต่ว่าเวลาก็มีอารมณ์เนี่ยเขาจะด่า ก็คือแค่ด่าเฉย อ่าแค่ด่า
เสียงดังพูดเสียงดังอะไรโวยวายเขาเนี่ย
แต่ว่าการทำร้ายเนี่ยยังยังไม่เคยเห็นให้เขากินยาเขาก็ไม่กินยังไงก็ไม่กิน
เขาว่าเขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้บ้าไม่ได้อะไรเขาไม่กิน
นี่คือเหตุผลแล้วครับที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ใหญ่บอกว่านายเพียรศิกอาการเริ่มรุนแรงมากขึ้นนะครับ
ตอนนี้ก็เลยแจ้งไปยังอำเภอบ้านค่ายแล้ว
ให้ประสานกับทางสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยมาช่วยหน่อยนะ
เดี๋ยวจะบอกทางญาติเขาให้มาดูแลให้ดีด้วย
คือคนเป็นญาติก็ต้องดูแลนะฮะ ค่ะใช่
เราไม่แน่ใจว่าติดต่อยาติพี่น้องเขาได้ไหมด้วยเนอะ

ถ้าเกิดว่าญาติพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ค่ะ